พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ไปดูวีรกรรมของตัดเท่าตันหากลับอายุ แปดสิบหก แล้วอะค่ะ
ไปก่อเหตุข่มขืนน้องอายุ สิบสาม ปี แล้วน้องเนี่ยคือมีอาการป่วยสมองพิการด้วยนะคะ
อันนี้เนี่ยว่าเลวแล้วแต่สิ่งที่เลวยิ่งกว่าเนี่ย
หลังจากที่ข่มขืนสำเร็จความไคร้ไปสามรอบแล้วยัดเงินสามร้อยใส่มือน้อง
บอกว่าเอาไปแล้วอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
ถ้าเกิดว่าไปบอกใครเนี่ยเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
ย่าของน้องแม่ของน้องญาติของน้องทราบเรื่อง
ก็เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนจนเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะ
ย่าของน้องก็คือนางพรนามสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นชาวอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เดินทางไปพบกับสื่อมวลชนในพื้นที่นะ

หลานสาวซึ่งป่วยพิการทางสมองอายุ สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ
ถูกหมอเท่าวัย แปดสิบหก ปีอาชีพขายยาสามัญประจำบ้าน
คือขายในหมู่บ้านแหละรู้จักกันนี่แหละข่มขืนค่ะ
เหตุการณ์นี้จริงแล้วเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ห้าตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เรื่องของเรื่องที่มันเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ย
ก็เพราะว่าหลานสาวกำลังเล่นอยู่กับแมว

ปรากฏว่าแมวเนี่ยมันวิ่งหนีแมวก็ช่างเลือกนะ
วิ่งหนีเข้าไปในบ้านของหมอเท่าที่มีบ้านอยู่ติดกัน
หลานสาวก็เลยตามลูกแมวเข้าไปในบ้าน
เท่าคนนี้ค่ะค้างหลานสาวไว้ในบ้านนานหลายชั่วโมง
แล้วก็ข่มขืนจนหลานสาว สำเร็จความไคร่
แล้วก็กระทั่งแม่ของเด็กกลับมาที่บ้านนะ
มาดูก็ไม่พบลูกสาวก็เลยออกตามหา
ไปเห็นบ้านของตาเท่าคนนี้ปิดประตูเงียบเชียบเสีย
คือมันเงียบผิดสังเกตนะคะก็เลยไปดักซุ่มดูห่างที่ประตูหลังบ้าน
รอสักประมาณสามสิบนาทีค่ะ
เท่าคนนี้เปิดประตูหลังบ้านออกมา
แล้วก็ปล่อยลูกสาวซึ่งมีอาการป่วยทางสมองเนี่ย
เดินออกมาพร้อมกับเงินสามร้อยบาท

ลูกสาวก็เลยบอกว่าถูกข่มขืนถึงสามครั้ง
ต่อมาเจ้าหน้าที่เนี่ยได้นำญาติของเด็กเนี่ย
ไป ร้องเรียนเนี่ยนะคะ
แล้วก็พาน้องไปตรวจร่องรอยการถูกข่มขืน
แล้วก็ให้แพทย์เก็บคราบอสุจิของตาเท่า
เพื่อนำเป็นหลักฐานในการดำเนินคดี
ตอนนี้ต้องรอรอผลการตรวจพิสูจน์
หากผลออกมาตรงกับพยานหลักฐานแน่นอนนะคะตำรวจบอกว่า
ก็จะขอสารอนุมัติออกหมายจับตาเท่ารายนี้
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมหนึ่งเลวคือไปข่มขืนน้องอายุ๑๔

แล้วบอกว่าอย่าไปบอกใครเดี๋ยวจะฆ่าให้ตาย
แต่เลวที่สุดก็คือย่าบอกว่า

รู้ตัวว่าตัวเองถูกแจ้งความดำเนินคดี
ก็พยายามนะพยายามติดต่อมาขอเคลียร์
ชดใช้เงินให้หนึ่งหมื่นบาท
แต่พวกเขาบอกว่าแหมก็ศักดิ์ศรีนะไม่ยอมล่ะค่ะ
จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เอาเรื่องนี้มาร้องเรียนกับสื่อมวลชนค่ะ
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวได้สอบถามความคืบหน้าทางคดีไปที่
โรงพักทุ่งใหญ่นะคะบอกว่าเบื้องต้น
เท่าคนนี้ยังคงให้การปฏิเสธ
อ้างว่าถูกผู้เสียหายใส่ร้ายต้องการเรียกเงิน
พร้อมกับบอกด้วยว่าตัวเขาเนี่ยคือแก่มากแล้วอะ
ก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะไปข่มขืนเด็กได้
ส่วนที่ยอมชดใช้ค่าเสียหายเนื่องจากว่า
ไม่อยากให้เรื่องมันไปถึงชั้นศาลเพราะว่าอายคน
ซึ่งผลการตรวจร่างกายของเด็กแพทย์ระบุออกมาบอกว่า
อวัยวะเพศไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืน
ทำให้ตำรวจต้องเร่งสอบสวนหาพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติม

เรื่องนี้ตอนแรกเด็กก็ยังไม่ยอมพูดนะ
กระทั่งถูกผู้เป็นยายเค้นสอบถามอย่างหนัก
ก็เลยยอมปริปากเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อ้างว่าถูกลุงข้างบ้านข่มขืน
แต่ว่าทางครอบครัวก็บอกว่าได้มีการนำตัวน้องไปแจ้งความ
แล้วก็เอาน้องไปตรวจร่างกายแล้วนะ

ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้สังคมเราคนเรา
ขาดความยับยั้งชั่งใจพอสมควร
ไม่มีฮีริโอตะปะไม่มีการละอายชั่วกลัวบาป โดย